เกี่ยวกับนักเรียนและการศึกษารวมไปถึงชุดเครื่องแต่งกายด้วย
กรณีน้องหยกเยาวชนอายุ สิบห้า ปี คุณผู้ชมนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ทำสีผมด้วยนี่ฮะจังหวะที่ปีนรั้วก็มีแล้ว
แล้วก็มีกระโดดเข้าทางหน้าต่างมาเรียนก็มีแล้วเหมือนกัน
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ออกแถลงการยืนยันนะอันนี้จากโรงเรียนเลยนะ
บอกว่าน้องหยกไม่มีสภาพการเป็นนักเรียนแล้วก็คือพ้นสภาพไปแล้วครับ
ใจความของแถลงการของโรงเรียนเตรียมพัฒน์เนี่ยนะ
เขาบอกว่า หนึ่ง น้องหยกไม่มีสภาพการเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
เนื่องจากการมอบตัวไม่เป็นไปตามเงื่อนไข
ที่กำหนดให้นักเรียนทุกคนต้องมามอบตัวที่โรงเรียนพร้อมกับผู้ปกครอง
ดังนั้นในระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลของกระทรวงศึกษาธิการ
จึงไม่มีฐานข้อมูลนักเรียนของน้องหยกในระบบมาตั้งแต่ต้นครับ
ข้อสองในใจความของแถลงการก็คือ
สิทธิในการศึกษาต่อของน้องหยกยังมีหน่วยงานทางการศึกษาอื่น
ที่สามารถจะดูแลการเรียนต่อให้เหมาะสมตามความต้องการได้ ใจ ค่ะ
ความที่สามคือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลต่อความไม่ปลอดภัย
จึงจำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรการรักษาความปลอดภัย
นี่ไงคือดูฝั่งของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการแล้ว

โพสต์เลย โพสต์ลงผ่าน เฟซบุ๊ก เลยครับบอก อ่า
หนูไม่ได้เข้าเรียนตามเวลาที่ใจปรารถนา
แต่ที่หนูเข้าห้องสายเพราะถูกกีดกันไม่ให้เข้าโรงเรียน
หนูไม่ได้เลือกเรียนเฉพาะวิชาที่ชอบ
แต่หนูเห็นว่าวิชาจริยธรรมเป็นวิชาที่ไม่มีประโยชน์
หนูคิดว่าสอนกันมาแบบนี้ก็ไม่มีใครเป็นคนดีขึ้น
จากการต้องฟังว่าเราต้องเป็นคนดี
หนูไม่ได้ต่อต้านทุกกิจกรรมของโรงเรียนเรื่องไหว้ครู
หนูแค่เห็นว่าไม่มีประโยชน์กับเยาวชน
คุณผู้ชมฟังไปก็คิดวิเคราะห์ตามไปด้วยนะ
ว่าเป็นดังที่น้องหยกคิดไหมหรือว่าคุณผู้ชมเห็นต่าง

นอกจากนี้ ในโพสต์ของน้องหยกเนี่ย อ่า
แต่หนูคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่ในโรงเรียนในประเทศคือเรื่องไม่ปกติ
เด็กหลายคนอยากแต่งตัวชุดปรายเวท
แต่อาจถูกพ่อแม่ห้ามถูกโรงเรียนกดทับ
แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะเป็นเจ้าของร่างกายตนเอง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เริ่มมาตั้งแต่เด็ก
คุณจะคาดหวังว่าเราจะมีผู้ใหญ่ที่โตไปเป็นผู้พิพากษาหรือข้าราชการ
แล้วให้เขากล้าหาญจะหักคำสั่งของเจ้านายในเรื่องไม่ถูกไม่ควรได้ยังไงกัน
สังคมไทยก็ต้องเปลี่ยนตอนนี้ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเป็นตอนไหน
หนูพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นเยาวชน เพราะเปลี่ยนเพื่อให้หนูได้อยู่ต่อ
การร้องขอดีๆหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ปรากฏชัดแล้วว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
การแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ทำให้หนูเรียนไม่ได้
สิ่งที่ทำให้เรียนไม่ได้คือโรงเรียนและบุคลากร
เราในฐานะเป็นสื่อนะคุณผู้ชมเราก็นำเสนอให้เห็นความคิดของน้องหยก
รวมไปถึงปฏิกิริยาตอบโต้จากทางโรงเรียนด้วย
แล้วก็เรื่องนี้มันก็มองได้หลายมุมบางคนมองว่าสิ่งที่น้องเขาเรียกร้องถูกต้อง
แต่การกระทำเอ๊ะไม่เหมาะสมหรือเปล่า

เรื่องนี้มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องที่พูดกันเรื่องของสิทธิแล้วก็หน้าที่